ความน่ารักนะของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ไปแล้วคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวที่หลายคนรอคอยกันต่อดีกว่า
เพราะว่าวันนี้มันก็ย่างเข้าวันที่สิบสองของเดือนหกแล้ว

หลังจากที่กลับมาจากคำชโนธว่ามีที่อื่นอีกไหม

เคยมีคนเข้ามาถามว่าคุณสบายดีไหม

คือเขาเจอหน้าน้องใบตองเนี่ยเขาจะถามคำถามแรกเลยเหรอ?

ตะเคียนโบราณกว่าสองร้อยปีที่นี่เขาว่ามีเลขดีเลขเด็ดเหมือนกันนะจ๊ะ
ไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
วัดนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าเราเนี่ยนำเสนอกันเป็นประจำนะ

เรียกได้ว่าบรรยากาศที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเนืองแน่นหนาแน่น
เต็มไปด้วยบรรดานักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากทั่วทุกสารทิศเลย
นี่มือใครเป็นมือใครก็รูปกันไปนะคะพากันมากราบไหว้ขอพร
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ตั้งต้นตะเคียนทองโบราณอายุกว่าสองร้อยปี
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนดูจากพวงมาลัยและผ้าสามสีกันไปเลย
นี่ค่ะตะเคียนทองต้นนี้นะคะชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นตะเคียนที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
ว่ากันว่ามีคนเคยมาขอโชคขอลาบจากตะเคียนต้นนี้กลับไปนะได้โชคได้ลาบถูกรางวัล
แล้วก็กลับมาแก้บนกันเพียบเลย อย่างครั้งนี้ก็มีเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคมากันนะคะ
แต่ว่าเขาไม่ได้มามือเปล่าคุณเห็นไหมว่าแต่ละคนเนี่ยเขามาพร้อมกับอาวุธคู่ใจ
นั่นก็คือผ้าสามสีและแป้ง
โอ้โห โอ้โหบางคนนี่ค่ะเอาผ้ามาผูกแล้วไม่พอเอาแป้งโรยต่อด้วยเลยแล้วกัน
แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือ โทรศัพท์มือถือ ต้องเอา มาถ่ายรูป ถูถูทาทากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ต้อง ต้องเอามา อืม
เขาบอกว่าได้เลขเด็ดจากต้นตะเคียนต้นนี้ด้วยนะคุณ จากที่แอบไปถามมาเนี่ยนะคุณดิฉันแอบไปถามมาว่ายังไงคะคุณคือหลัง อะไรอะบอกได้ไหมอะ
จากที่ดิฉันได้ทำการพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วก็ยังดูไม่เป็น ว่าเขาดูกันยังไง บางคนโอ้ยเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นหลายเลขเหมือนกันนะ มีตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้าเลยตั้งแต่ดิฉัน ถามมา ครับค่ะ เหรอ อ้าว

ถ้ามีตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้ามันก็ครบทุกตัวแล้วครับ ก็นี่ก็ครบอะค่ะ
ดิฉันอยากได้ที่แบบว่าบอกมาเลยว่าเรียงแบบไหน
บางคนบอกว่านี่ค่ะศูนย์หนึ่งบางคนบอกสองสามอีกคนบอกสี่

ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ แล้วอีกคนนึงแปดเก้าเลยนะ ใช่ ใช่ไหมคุณชนะ
ผมว่าไม่น่าไปถามเขาหรอก
ทำไมล่ะคะ โอ้ถ้าจะบอกอย่างนี้ไม่อยากรู้แล้ว
แต่เขาบอกว่าแผงลอตเตอรี่หน้าวัดเนี่ยขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ
ขายกันจนเกลี้ยงแผงเลยทีเดียว
ยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมค่ะที่เรานำมาเสนอแบบนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เราย้ำแบบนี้เป็นประจำเลยเพราะว่าคือคุณผู้ชมบอกว่า
เฮ้ยเรามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยมันทำให้คุณผู้ชมเนี่ยงมงายเกินไปหรือเปล่า
เราบอกเลยเราไม่ได้ทำให้คุณผู้ชมงมงายนะ
เราแค่นำเสนอว่าแต่ละที่แต่ละวัดเขามีความเชื่อความศรัทธากันยังไงบ้าง
แล้วคนเนี่ยเขามาทำอะไรกันบ้างก็คือเป็นการเล่าสู่กันฟัง
แต่พอเล่าไปแล้วพอไม่มีมาบอกก็ถาม
ก็ต้องเล่าให้ละเอียดเล่าให้ครบแล้วก็ไปตรึกตรองดูเอาแล้วกันว่า
น่าเชื่อได้มากน้อยขนาดไหนก็มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วย

ทำบุญถูกต้องคือคุณไปที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ย

ไปแบบกราบไหว้เสริมสิริมงคลกับชีวิตกันได้บางคน
จังหวัดนครปฐมเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวเยอะ

ชอบทำบุญเป็นคนชอบทำบุญ